มาอีกแล้วนะคะเหตุการณ์หึงโหดค่ะผัวเมียคู่หนึ่งเขาทะเลาะกัน
เขาแยกทางกันเขาเลิกกันไปแล้วก็กลายเป็นอดีตผัวและอดีตเมีย
อดีตผัวค่ะมาง้อขอคืนดีอดีตเมียอดีตภรรยา
เมียไม่เอาเมียไม่ยอมค่ะสุดท้ายนะคะ
บุกยิงอดีตภรรยาเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สน ลาดกระบังตำรวจก็ต้องลงพื้นที่
เมื่อวานนี้สักประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมตำรวจลงพื้นที่นะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะผู้บาดเจ็บก็คือนางสมัยทองพงเนียม
อายุห้าสิบสามปีถูกอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าที่ศีรษะขาขวาแล้วก็ลำตัวอาการสาหัส
ญาติก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้าแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ญาติของนายนางสมัยเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือ
เป็นสามีเก่าของผู้ตายนั่นแหละสาเหตุเกิดมาจากก็คือ
อดีตสามีคุณค่ะอยากจะมาง้อขอคืนดีแต่ว่าผู้หญิงเขาไม่เอาด้วยแล้วไง
ก็เลยสุดท้ายใช้ปืนยิงแบบนี้นะคะส่วนลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
ช่วงเช้าแม่นัดให้เธอเนี่ยไปรับที่บ้านเพื่อจะไปหาหลานแต่เธอบอกแม่ว่า
สายสายจะเข้าไปที่บ้านต่อมาเธอได้รับโทรศัพท์จากแม่
แต่ยังไม่ได้พูดอะไรก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากปลายสายหลายต่อหลายนัด
จากนั้นก็ได้ยินเสียงญาติญาติตะโกนเสียงดังว่ารีบเลยรีบเรียกรถพยาบาลนะคะ
ส่วนหลังก่อเหตุคนก่อเหตุเดินทางไปมอบตัวเองเลยนะคะที่สนลาดกระบัง
แล้วก็ยอมรับสารภาพบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนยิงผมนี่แหละมามอบตัวต้องการรับโทษค่ะ ค่ะ